มาดูกรณีความผิดพลาดในการรักษาพยาบาลของแพทย์ที่โรงพยาบาลตรังนะคะ
ในกรณีที่มีผู้ป่วยที่ท้องนอกมดลูกจะไปผ่าตัดมดลูกนะคะ
แต่ว่าคุณหมอนั้นผ่าตัดผิดข้าง
ก็ทำให้เกิดเป็นประเด็นแล้วก็ทำให้ส่งผลว่าไม่สามารถที่จะตั้งคันได้ต่อไปในอนาคตนะคะ
สำหรับเรื่องนี้ทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลตรังก็เตรียมแถลงข่าวเกี่ยวกับกรณีนี้ในวันพรุ่งนี้นะคะ
ส่วนญาติเองก็เรียกร้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้รับผิดชอบ
หลังจากที่จะต้องผ่าตัดซ้ำทำให้หมดสิทธิ์ที่จะมีลูกตลอดชีวิตค่ะ
นางสาวสุภัตราเพชรหินอายุ สามสิบ ปีก็ยังคงนอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลตรังในสภาพอิดโรยและเสียใจตลอดเวลานะคะ
โดยมีนายเอกพงศ์แก้วดีอายุ สามสิบสอง ปี ซึ่งเป็นสามีคอยให้กำลังใจอย่างใกล้ชิด
หลังจากที่ต้องเข้ารับการผ่าตัดรอบที่สองเนื่องจากท้องนอกมดลูกบริเวณปีกมดลูกด้านขวาอายุครรภ์ประมาณเจ็ดสัปดาห์ค่ะ
แต่แพทย์เจ้าของไข้ก็ผ่าตัดปีกมดลูกผิดข้างจึงต้องผ่าตัดซ้ำ
ต่อมาในแพทย์เจ้าของไข้ก็ออกมายอมรับความผิดและขอโทษผู้ป่วยที่ผ่าตัดท้องนอกมดลูกด้วยการตัดปีกมดลูกด้านซ้ายออกไปในครั้งแรกซึ่งผิดข้างนะคะ
ต่อมาจึงต้องผ่าตัดครั้งที่สองด้วยการตัดปีกมดลูกด้านขวาให้ด้วย ซึ่งช่วงนั้นอายุครรภ์ก็เพิ่มขึ้นเป็น สิบ สัปดาห์เศษแล้ว
เนื่องจากว่าเด็กก็ยังคงอยู่ในช่องอุ้งเชิงกรานเพื่อความปลอดภัยของแม่ของเด็กค่ะ

เพราะการรักษาที่ผิดพลาดของแพทย์
ตั้งแต่การผ่าตัดครั้งแรกเสร็จสิ้น
ก็ไม่ยอมชี้แจงผลการรักษาให้กับญาติค่ะ

ต้องเข้ารับการผ่าตัดเป็นครั้งที่สองในระยะเวลาสามสัปดาห์
และจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีหน่วยงานใดออกมารับผิดชอบ
ขณะที่สามีผู้เสียหายก็กล่าวเพิ่มเติมนะคะ
ญาติได้เข้าแจ้งความกับตำรวจ
ส่วนตัวก็เตรียมทำหนังสือร้องเรียนกระทรวงสาธารณสุข
และเตรียมฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายกับผู้เกี่ยวข้อง
ฐานทำให้ภรรยาไม่สามารถมีทายาทสืบสกุลได้ตลอดชีวิต
ล่าสุดแพทย์หญิงจิรวรรณอารยพงศ์

ได้รับรายงานปัญหาที่เกิดขึ้นแล้ว

จึงได้เตรียมแถลงข่าวชี้แจงข้อที่จริงในช่วงบ่ายวันพรุ่งนี้ค่ะ